ฤดูหนาวแบบนี้บางคนอาจจะอยากเห็นหมอกเห็นแม่คณิ้ง

ใช่ค่ะดอกทานตะวันช่วงนี้กำลังเบ่งบานรับลมหนาวเลยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวทุ่งทานตะวันตอนนี้บานสะพรั่งเลยนะคะ
ศูนย์วิจัยการเกษตรมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
อีกหนึ่งที่นะคะพาไปชมทุ่งปอเทืองในจังหวัดฉะเชิงเซาตอนนี้
กำลังได้รับความนิยมเลยนะคะ
เข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้เป็นฤดูที่นอกจากมีหมอก

ก็ยังเป็นฤดูกาลของดอกไม้
รวมทั้งทุ่งปอเทืองแบบนี้ดอก เล็กๆสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่าฮะ
ที่นี่คือที่จังหวัดฉะเชิงเซา ปอเทืองนี่เขากำลังเบ่งบานเลยนะคะ ครับ
เนื้อที่แปดสิบไร่รอต้อนรับนักท่องเที่ยว
ทุ่งปอเทืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
เนื่องมาจากพระราชดำริบริเวณริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังจากกรมพัฒนาที่ดินเขาร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน

และองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหินซ้อน

เป็นแปลงสาธิตการปลูกปอเทืองปรับปรุงบำรุงดิน
คือเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของเขานอกจากความสวยนะคะ
อกจากนี้ก็เป็นการลดต้นทุน
ทำให้ผลผลิตนั้นเพิ่มขึ้นเนื่องในวันดินโลกห้าธันวาคมนี้
แต่ขณะนี้ต้นปอเทืองที่ปลูกไว้
ก่อนที่เขาจะไปทำประโยชน์เรื่องการบำรุงดิน
เขาก็ออกดอกเบ่งบานกันก่อนนะคะ
ส่งผลให้ผู้คนที่ผ่านไปมาแวะเวียนไปถ่ายภาพ
ไปเก็บบรรยากาศความสีงามของสีเหลืองอร่ามของทุ่งปอเทือง

คนไม่รู้นะว่าป่อเทืองนึกว่าสวยงามอย่างเดียว

เขาเป็นพืชคลุมดินป้องกันหน้าดินพังทลาย
เป็นอาหารพืชเป็นพืชอาหารสำหรับเลี้ยงโคกระบือ
ดอกละใบนำมาเลี้ยงหมูได้ด้วย

รวมทั้งใช้ประกอบอาหารหลายเมนู
แกงอ่อมแกงเลียงต้มยำปอเทืองก็ได้
ลำต้นใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระดาษ
เปลือกก็ดึงลอกเป็นเส้นได้
จะเป็นเส้นใยที่มีความเหนียวเอามาเป็นได้เป็นอวนได้อีก

แล้วก็ที่สำคัญพอเขาเป็นพืชล้มลุกแบบนี้
พอไถกลบเขาก็เป็นปุ๋ยสดให้กับดิน
โอ้โห ลักษณะคล้ายต้นถั่วนะมีประโยชน์ทั้งต้น

ก็สวยให้ไปถ่ายรูปกันได้นะครับ
ประโยชน์ทั้งต้นตลอดเวลา

ไปที่นี่กันบ้างดีกว่านะครับ
ศูนย์ฝึกอบรมและก็วิจัยการเกษตรมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
หรือว่าศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยการเกษตรร้อยไร่
ในตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูการนี้
เพราะบานให้คุณผู้ชมได้ถ่ายรูปด้วยเลย
สีเหลืองเหมือนปอเทืองแต่ว่าดอกใหญ่กว่าปอเทือง

บานเต็มทุ่งแบบนี้หันไปในทิศเดียวกัน
นั่นก็คือต้นอะไรครับคุณ

นั่นเองนะฮะกำลังเบ่งบานเต็มสะพรั่งอยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็ได้รับการศึกษาวิจัยพัฒนาสายพันธ
ส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปปลูกเชิงพาณิชย์ในอนาคตด้วย

เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร

ฟุตกว่าด้วย ดอกใหญ่มากนะครับ แล้วก็ดอกเนี่ยยังร่วงโรยได้ช้าด้วยใช่ ค่ะ
เขาวิจัยพัฒนาออกมาเป็นพันธุ์นี้เลยนะครับ
นอกจากนี้นะคะนอกจากดอกทันตะวันเหลืองอร่ามแบบนี้แล้ว
มีแปลงดอกคอสมอสนะคะเมื่อสักครู่นี้
หรือดอกดาวกระจายฝรั่งนะคะมีสีม่วงสีชมพูเข้มชมพูอ่อน
แล้วก็สีเหลืองด้วยตอนนี้เบ่งบานเช่นกันนะคะ
นับหลายสิบไร่ รวมทั้งฟาร์มแกะด้วยครับ
มีฟาร์มแกะมีฟาร์มกว้าง มีโรงเพาะเห็ด
อันนี้นะคะดอกคอสมอสนะคะมีโรงเพาะเห็ด
แล้วก็ร้านจำหน่ายผักผลไม้ปลอดสารพิษ
ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชมแล้วก็เลือกซื้อในราคาถูก
กลับบ้านไปกินเพื่อสุขภาพด้วย

เปิดให้ชมฟรีโอ้ดีมากเลยนะคะ

ธันวาคมนี้ไปจนถึงสิบห้ามกราคมปีหน้าค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าอากาศเย็นอากาศค่อนข้างหนาวแบบนี้
หลายคนหาที่เที่ยวเนอะไปสูดอากาศสดใส
อากาศบริสุทธิ์กันหน่อยนะครับ